เอาล่ะช่วงแรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปทานกันก่อน
เช้า แบบนี้ไป ทานข้าวแกงกัน ดี อืม

เขาให้เยอะเหมือนจานปกติทั่วไป
แต่ว่าราคานั้น ถูกแสนถูก เท่าไหร่คะ

ปกติเลยขนาดธรรมดาธรรมดานี่แหละ
เป็นราคาข้าวแกงนะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งอย่างแค่สิบบาทเท่านั้น
อยากได้สองอย่างใช่ไหมเอาไปสิบห้าบาทเป็นไงล่ะ
ไหมปริมาณให้ได้ก็เท่ากับราคาข้าวแกงทั่วไปที่ประมาณ สามสิบ บาท สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้
แล้วก็บอกว่ามีลูกค้าเข้าไปอุดหนุนกันตลอดเลยครับ
ร้านนี้อยู่ในซอยตรอกฉางถนนราชดำเนินตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
จากข้าวแกงแล้วยังมีก๋วยเตี๋ยวอีกด้วยขายชามละสิบบาทเหมือนกัน
แล้วก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ได้เยอะเกินราคาสิบบาทอีกด้วยมาแบบชานเบอร์เริ่ม
นี่นี่คือไก่ใช่ไหมนี่เครื่องเขาก็แน่นอยู่นะ
มันจะครบเครื่องตรงที่ว่าเวลาไปทานข้าวแกงเนี่ยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบก็จะทานสองอย่าง

ถูกต้องก็จะประมาณสองอย่างใช่ไหมสามสิบบาทพอดี

กินอิ่มแปล้เหมือนจ่ายเป็นร้อยเลย

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามเจ้าของร้านก็คือนางอาพรคีรีสุขหรือว่าป้าพรอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ อืม
เจ้าของร้านบอกว่าเปิดขายข้าวแกงและก๋วยเตี๋ยวมายี่สิบสามปีแล้ว
ที่ขายราคาจานละสิบบาทก็เพราะว่ายังพอมีกำไรอยู่ได้
แล้วก็ลูกค้าที่มาอุดหนุนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไร
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานโรงงานห้างร้านนักเรียนรวมถึงชาวบ้านในย่านนั้นนะครับ
ถ้าขายแพงเนี่ยคงจะขายได้ไม่มาก
จึงขายในราคาเพียงจานละสิบบาทเท่านั้น
โดยทำกับข้าววันละประมาณแปดอย่าง

ทั้งผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา

เพื่อให้ลูกค้านั้นได้เลือกตามใจชอบ

ลูกเด็กเล็กแดงเดินมากับผู้ปกครองเนี่ย
ป้าพรบอกว่าให้เด็กทานฟรีไปเลย

เราอยู่ได้เขาก็อยู่ได้

แล้วเด็กก็ทำให้จานหนึ่งก็ไม่เอาตังค์

ก็วันละห้าร้อยได้ทุกวัน

ลูกเด็กเล็กแดงแถวนั้นเนี่ยน่าอิจฉานะได้ทาน

ถ้าไปกับผู้ปกครองหรือเด็กไปทานก็ทานฟรีเลย

นอกจากขายถูกใจดีอีกด้วยนะ

วันธรรมดานี่จะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวแกงสำหรับวันเสาร์
ก็จะมีเมนูขนมจีนน้ำยาราคาจานละสิบบาทเช่นกัน
เพิ่มมาอีกนะครับในวันเสาร์
ก็เปิดขายตั้งแต่หกนาฬิกาจนถึงช่วงเย็น

หากเป็นช่วงเปิดภาคเรียนช่วงบ่ายก็ขายหมดแล้ว

แต่ก็ถือว่ามีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนแถวนั้นด้วยนะครับ
ที่สามารถซื้อหากับข้าวได้ในราคาที่ถูกแสนถูกครับ
โอ้โหเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ
มีตังค์ร้อยหนึ่งก็กินได้ตั้งหลายวัน
คุณผู้ชมเคยเจอเมนูอาหาร
เคยเจอร้านอาหารที่เขาขายถูกแบบนี้บ้างหรือเปล่า

อยู่ใกล้บ้านจะได้ไปทานกันเนอะ